ชาติบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีเจตนาใดที่จะไปกระทำรุนแรง
ไม่ว่าจะเป็นกับพระหรือว่าคณะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายนะคะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีกำชับไปยังเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ยืดหยุ่นนะคะ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากัน
ค่ะ พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงสถานการณ์ธรรมกายเกิดอะไร
การเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายว่า
ขอให้ทุกฝ่าย เข้าใจว่าการ ปฏิบัติงานของเจ้า หน้าที่ จำเป็น ต้องบังคับใช้กฎหมายและระบุว่าจะมา รับคน ให้เดินทางเข้าไปใน วัดพระ ธรรมกายนะคะ
เช่นนั้นก็กลายเป็นลัทธิตัวอย่างว่ามีพื้นที่ที่บังคับใช้กฎหมายไม่ได้
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่มีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติหน้าที่
รวมทั้งได้ระมัดระวังไม่ให้เกิดการปะทะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้ติดตามสถานการณ์และคอยกำชับเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ

ในการที่จะปฏิบัติบังคับใช้กฎหมาย
แต่ก็ระมัดระวังไม่ให้เกิดการปะทะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่วนสำคัญที่สุด
ก็คือประชาชนจะต้องเข้าใจ

เจ้าหน้าที่เข้าไปกลั่นแกล้งหรือเปล่า
หรือเขาพยายามที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
จากเบาไปหาหนัก พยายามที่จะเข้าไปด้วยความสุภาพเรียบร้อย
แต่ว่าก็ถูกป้องกันขัดขวาง
เพราะฉะนั้นก็จึงมีมาตรา สี่สิบสี่ มา
แต่มาตรา สี่สิบสี่ ที่ว่าเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ระมัดระวังอีกไม่อยากให้มีการปะทะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันค่ะ
ว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีเจตนาใช้ความรุนแรง แต่กลุ่มพระสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
เดินเข้าเผชิญหน้ากับกลุ่มตำรวจที่หลีกเลี่ยงการปะทะมาโดยตลอด
กำชับให้ทุกนายห้ามพกพาอาวุธต้องการให้สังคมตั้งคำถามว่า
ฝ่ายใดที่มีเจตนาในการยั่วยุกันแน่นะคะ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตถึงการปกปิดอำพรางใบหน้าของพระสงฆ์ในวัดด้วยว่า
ไม่เคยเห็นพระสงฆ์ที่แท้จริงที่มีพฤติกรรมลักษณะนี้
รับว่าเป็นห่วงปัญหาเรื่องมือที่สามค่ะที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์
เครือข่ายวัดปลุกระดมศิษยานุสิตทั่วประเทศให้มาเข้าร่วมผ่านทางโลกโซเชียลมีเดีย
พบว่าเป็นการเข้ามาแบบไม่ปกติค่ะ พระที่ไหนเคยเห็นไหมที่ปิดหน้ากากเนี่ยใส่หน้ากากเนี่ยมีไหมเช้าเช้าบิณฑบาตผมไม่เห็นพระไหนเขาใส่หน้ากากสักองค์นะครับมีที่นี้ที่เดียวแหละใส่หน้ากาก คือไม่ต้องไปเตือนเขาครับจริงๆแล้วถ้าหลวงพ่อมาคนเดียวทุกอย่างก็จบหมดแล้ว นะครับ คือมวลชนเขาก็เชื่อหลวงพ่ออยู่แล้ว
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
กล่าวถึงคำสั่งคอสชให้เรียกพระลูกวัดมารายงานตัวกับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งภายใน สิบแปด นาฬิกาวันนี้
ซึ่งถ้าไม่มารายงานตัวตามหมายเรียกสองครั้งก็ต้องออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ส่วนเรื่องการบังคับใช้มาตรา สี่สิบสี่ ควบคุม พื้นที่ วัดพระ ธรรมกายแล้ว ก็เมื่อเรียง ลำดับโดย
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็กล่าวกับสื่อมวลชนสั้น
ว่าไม่ได้ยินนะคะว่ารัฐบาลจะยกเลิก
แม้พระลูกวัดและศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายจะเรียกร้อง
และจะยกระดับการชุมนุมอีกทั้งพลเอกประวิตรก็ตอบแล้วว่า
ยังไงก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะ